นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับคุณผู้ชมช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่กาญจนบุรีที่อำเภอสังขระบุรีนะครับ
เพราะว่าเรื่องของสถานการณ์ฝนแล้วก็น้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรี
ทำให้ตอนนี้ต้องมีการอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่นะครับ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณสิรินทิพย์คีบเขียวผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับเชิญครับ
บรรยากาศที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่
อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่และจิตอาสากำลังช่วยกันเตรียมอาหารให้กับชาวบ้านที่อพยพเข้ามาอยู่ที่นี่เป็นวันที่สี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่และจิตอาสากำลังช่วยกันจัดเตรียมอาหารให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวในองค์การบริหารส่วนตำบล
นะคะก็ยังคงเฝ้าระวังน้ำป่าที่ตกลงมาจากเทือกเขาตะนาวศรี
ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเลสวนฝั่งตะวันตก
ขณะที่แพทย์จากโรงพยาบาลสังขบุรีนะคะ
ก็ได้มาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้กับชาวบ้านที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุเด็กและคนที่มีโรคประจำตัว
โดยเฉพาะนายวิศนุสังขชลาธานอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
ซึ่งพิการเดินไม่ได้ได้อบพยพมาจากหมู่บ้านเสน่พ่องนะคะ
ที่ตอนนี้ยังอยู่ในอาการเครียดค่ะ
เนื่องจากบ้านของเขานะคะได้ถูกน้ำป่าพัดหายไปทั้งหลัง
เหลือเพียงเสื้อผ้าที่สวมติดตัวมาเท่านั้นค่ะ น้ำมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับตีสี่ครึ่งเนี่ยน้ำมาแล้วแต่ว่าพอตีห้าเนี่ยน้ำจะหนาขึ้นประมาณสักคืบกว่า
เพราะว่าสังขารผมก็ไปไม่ไหวอยู่แล้ว ทีนี้ตอนหลังถ้าว่าผมก็รอคนดีคนที่ว่าคล่องแคล่วก็เอ่อให้มาช่วย รอน้องรอหลาน พอดีเขาก็อยู่ไล่กันหมดไม่มีใครมา พอดีน้ำได้หัวเข่าขึ้นไปก็ผมก็ออกเองไม่ได้แล้ว
ทีนี้ก็มีแต่ว่ามาไป ลุงเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวนี้แหละ
ถ้าไม่ไปแล้วก็มารับไม่ได้แล้วนะอะไรแบบนี้

แต่ปกติน้ำเคยมาที่ผ่านมานี่ยังไม่เคยเจอว่า
มันเป็นประวัติศาสตร์มากเลยปีนี้นะฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็แค่หัวเข่าแค่ข้อเข่าอะไรแบบเนี้ย
เรื่องของสภาพจิตใจเท่าที่ประเมินเบื้องต้นนะครับ
ก็จะพบที่มีภาวะเครียดนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นภาวะเครียดเล็กน้อยนะครับ
ประมาณ ห้าลายนะฮะแล้วก็จะมี
อันนี้ก็จะมีอยู่ลายหนึ่งนะครับ
ที่มีปัญหาก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นผู้พิการด้วยนะครับ
แล้วก็บ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง นะครับ
ก็ความเครียดก็คือกังวลนะนะกลัว กลัวว่าเรื่องบ้านนะนะฮะนะอ่าฮะ ก็เรื่องนี้ซึ่งทางหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็คงเข้าไปดูแลช่วยเหลือต่อไป
ส่วนเรื่องน้ำดื่มนะคะก็ไม่ต้องกังวล
เนื่องจากหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักพัฒนาภาคหนึ่ง
บัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ
ก็ได้นำรถผลิตน้ำดื่มสะอาดมาอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านในศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะ
ค่ะสำหรับอากาศตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้นะคะก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะจึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ยังคงเฝ้าระวังและติดตามเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากลงมาซ้ำอีกค่ะ
ลินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ขอบคุณครับทีมข่าวก็ยังคงจะก่อติดอยู่ที่นั่นอย่างต่อเนื่อง
เพื่อดูแลทั้งเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ดูประชาชนด้วยนะครับ

บอกว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะคะ